การทำหน้าที่ของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยนะครับ
ผู้ฝึกสอนตลอดจนทีมงาน ที่ควบคุมทีมหรือนำทีมไปแข่งขันกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ไซตามะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาหรือผู้เกี่ยวข้องทุกคน
กับการแข่งขันหรือการทำหน้าที่ในฐานะ ตัวแทนทีมชาติไทย
แล้วก็ในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
จากผลการแข่งขัน ทีมชาติไทยก็ แพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่น สี่ต่อศูนย์ นะครับ

พวกเราที่ดูเกมการแข่งขัน
ทั้งในสนามเองก็ดีหรือที่ มีการถ่ายทอดผ่านทางช่องเจ็ดก็ดีนะครับ
ก็จะเห็นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทีมชาติไทยเราต้องพัฒนา

เพราะฉะนั้นการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องการ
สมาคมเองก็มีความต้องการ
แฟนบอลชาวไทยคนไทยก็ต้องมีความต้องการ

มีการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
หรือที่ดีกว่าเก่า

เมื่อเราไปแข่งในระดับเอเชีย
นี่เรายังไม่พูดถึงว่าจะไประดับโลกนะครับ
เราก็มีความแตกต่าง
ความแตกต่างนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
อย่างที่ผมได้

มันจะต้องเป็นไปหรือ
เกิดขึ้นหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ

นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเราไม่เก่ง
หรือไม่ได้บอกว่าโค้ช
ทีมชาติไทยคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองไม่เก่ง
แต่มันมีคำถามเกิดขึ้นในใจตัวผมเอง
มีคำถามเกิดขึ้นในใจของแฟนบอลชาวไทย
หรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนว่า

ที่จะก้าวไปสู่ในระดับที่สูงกว่านี้
คือก้าวไปสู่ในระดับเวที

เราพร้อมหรือยังที่จะต่อกรกับทิน

นัดที่ผ่านมานะครับ
ผมก็เป็นคนนอกวงการ

นี่เราพูดว่าในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

แล้วถ้าผม
ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ชะตากรรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ท่านจะปล่อยให้ผมอยู่อย่างนี้
หรือปล่อยให้ผมทำแบบนี้ต่อไป

หรือไม่หาวิธีการที่

นำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้

ก้าวไปสู่เวทีที่สูงกว่านี้

แฟนบอลชาวไทยคิดว่า

สนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
กินอยู่หลับนอนสบายนะครับ
ทุกวันนี้การเดินทางกินอยู่หลับนอนไม่มีปัญหา

ผ่านจุดที่ที่เคยมีปัญหาไปแล้ว

ถ้าให้ผมงอมืองอตีน
อยู่กับสถานการณ์เช่นนี้
แล้วก็ปล่อยให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย
เป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสามปี

ถ้าเป็นแล้วทำดีไม่ได้อย่าเป็น

ถ้าเป็นแล้วต้องทำดีให้ได้
การทำหรือความพยายามทำอะไรก็แล้วแต่

อย่าให้ผมงอมืองอตีนอยู่อย่างนี้เลยครับ

ถ้าอย่างนั้น บอกให้ผมลาออก
จากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาดีกว่า
ผมกลับบ้านไปผมยังมีความสุข

ให้แฟนบอลชาวไทยคนไทยประนาม

สิ่งที่ผมจะทำนั้นมันอาจจะผิดก็ได้

สองปี มันจะต้องรอกันเป็นสิบปีนะครับ ญี่ปุ่น ที่เขาชนะเรามา สี่ศูนย์ เนี่ย
เขารอมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แล้วนี่เขาประกาศแล้วว่าปี สองพันห้าสิบ เขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
นั่นหมายความว่าอีกสามสิบห้าปีข้างหน้า เขาทำไมคิดกันอย่างนั้นล่ะครับ
สามสิบห้า ปีข้างหน้านี้นักฟุตบอลเขายังไม่เกิดเลยนะครับ แต่เขาคิดแล้วเขาเขียนแผนแล้ว
ผมขอแผนเข้ามาแผนเขามีตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่เด็กเยาวชนทำยังไง
จะกินอยู่หลับนอนกันยังไง เราก็จะนำแผนเข้ามานั้นนะ
แล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมาล่างแผนที่ที่ที่เอ่อ
พวกเราคนไทยจะช่วยกันล่างคือแผนพัฒนา กีฬาฟุตบอลแห่งชาติ
ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับนี่คือสิ่งที่ผม ผมไม่เคยพูดว่า
คุณเกียรติศักดิ์ไม่เก่ง คุณเกียรติศักดิ์ไม่ดี
ผมชื่นชอบคุณเกียรติศักดิ์นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าในบรรดาโค้ชคนไทยทั้งหมดที่ผมสัมผัสมานะครับ
คนอื่นที่ผมไม่ได้สัมผัสผมผมผมไม่ไม่ก้าวล่วง คุณเกียรติศักดิ์เป็นโค้ชที่มีระเบียบวินัย
สามารถกำกับดูแลนักกีฬาให้อยู่ในระเบียบวินัยได้เป็นอย่างดีนะครับ เอ่อ
นักกีฬาทุกคนให้เกียรติและเคารพแล้วก็เชื่อฟังนี่คือสิ่งที่ที่โค้ชควรจะมีนะครับ
พึงจะมี แต่มันมีหลายสิ่งที่เราต้องคิด เราต้องเดินไปข้างหน้า
ผมต้องการเห็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปอยู่ระดับต้นๆของเอเชีย
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ใน สิบ ปีข้างหน้าหรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ไปรอบสุดท้ายของบอลโลกให้ได้นะครับ ผมจะวางรากฐานต่างๆไว้ตั้งแต่วันนี้
แล้วก็ให้ผู้ที่จะมาสารงานต่อจากผมในอนาคตสามารถทำงานได้
สะดวกแล้วก็ทำได้อย่างมีระบบ มีแบบแผน นี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ
คำถามที่บอกว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า
หัวใจคนไทยคิดอย่างไรคิดเหมือนผมไหม นะครับ
ถ้าบอกว่า อยู่กันไปแบบเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ
เป็นแชมป์ซูซูกิ เป็นแชมป์ซีเกม ไประดับเอเชียก็แพ้ที่ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์

แต่สำหรับผม ผมอายครับ ผมทนไม่ได้นะครับ
ผมรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมีตัวตนของผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทำงานมา แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ไม่มีเอ่อ
ความเสียหายหรือความด่างพร้อยเพราะฉะนั้นถ้าทำตรงนี้
ผมทำอะไรผมก็ต้องรับผิดชอบ แต่ผมตอบไม่ได้ว่า
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี
ผมตอบไม่ได้ เพราะมันต้องใช้เวลา
วันนี้ก็ ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณเกียรติศักดิ์เลยนะครับ
วันที่ไปที่สนามไซตามะผม ลงไป พูดคุยให้กำลังใจ
กับ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะรู้ว่าน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่น
มีความตั้งใจแล้วก็เสียใจนะครับก็ไปปลอบใจ
โดยเฉพาะได้ก็ไปปลอบใจธีรศิลป์แดงดาที่ที่ที่ยิงลูกโทษไม่เข้า
ผมก็บอกไม่ต้องไปเสียใจทุกอย่างมันผ่านไป
แล้วก็ให้ให้มันผ่านไป วันนี้ช่างมันวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ
ก็สวนกับคุณเกียรติศักดิ์ซึ่งกำลังจะ เดินไป ให้สัมภาษณ์
หลังการแข่งขันก็บอกไม่เป็นไร มาให้กำลังใจแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
หลายกระแสก็อาจจะมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบพอกัน คือคือ
คือผมก็ ฟังความคิดเห็นของแฟนบอลนะครับ ฟังความคิดเห็นของสื่อมวลชนนะครับ
แต่ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยต้องมีเหตุผลแล้วก็ตอบให้ได้นะครับว่าเปลี่ยนเพราะอะไรไม่เปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าสัญญากับคุณเกียรติศักดิ์ก็ยังมีอีก อีกเกือบปีนะครับ
แต่สิ่งที่ที่ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ ผมอยาก บอกว่ามันเป็นความตั้งใจของผมนะครับที่

ทำอะไรให้มันเกิดขึ้นให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องการที่จะ
ไปเอาโค้ชคนนั้นหรือคนนี้มามาทำหน้าที่ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องปรึกษาหาลือกับหลายๆคนนะครับ ทั้งคุณวิทยาเรากับคุณเอง
ทั้งเลขาธิการสมาคมนะครับเพราะว่าหลายท่านมีประสบการณ์ในเรื่องนี้
แต่ ขอเรียนย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมทำหรืออยากจะทำนั้น เพื่อความ ก้าวหน้าของวงการกีฬาฟุตบอลจริงๆนะครับ
จริงๆอาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็ธรรมดานะครับ
เพราะว่า คนเราจะทำให้ถูกใจคนทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่
ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นมันเกิดจากความตั้งใจจริงตั้งใจดี แต่ผลมันออกมาไม่ดี
เราก็ต้องรับผิดชอบเป็นธรรมดานะครับ วันนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
วันหน้ามันก็ต้องเปลี่ยน หรือไม่เปลี่ยน นะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
เป็นของคนไทยทั้งชาติครับ ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของคนนั้นคนนี้
ไม่ใครไม่ว่าใครจะจับจองเป็นเจ้าของมันไม่ได้ครับ
มันไม่ได้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ